ข่าวที่เกิดขึ้นที่มหาสารคาม

แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
เดินงุ่นง่านงุ่นง่านไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ที
แล้วก็เอามือถือไปถ่ายผ่านบานเกร็ด

เขามาแสดงตัวแล้ว
นะครับเขาว่าโอ้โหเสียงกรี๊ดยังดังอยู่เลยเขา
ว่ายังไงมาแสดงตัวแล้วว่ายังไงไปฟังครับ
ที่มาวันนี้ผมก็มาเพราะผมบริสุทธิ์ใจจริงครับพี่
ว่าผมไม่ได้ถ่ายหรือไม่ได้มีเจตนาเลยครับพี่
ว่าจะเอาคลิปเอารูปที่เก็บไว้หรือยังไงเลยครับ

หนึ่งเพราะผมไม่มีสติไม่คิดก่อนทำไม่ไต่ตองครับพี่

ผมก็ไม่รู้ว่าพี่จะให้อภัยผมหรือยังไง
เพราะเรื่องแบบนี้มัน ให้อภัยกันยากครับ
เอ้าก็รู้นี่ว่าให้อภัยกันยาก
อยากให้ฟังแต่ละเหตุผลของเขา

นี่คือมีคนเนี่ยนะครับ
เตรียมบทพูดมาให้ดีผมบอกเลยอะ
นะครับมีคนเตรียมบทพูดมาให้ดี

นี่เป็นคำขอโทษและการสำนึกผิดของในเอนามสมมุตินะอายุสิบแปดปี
ที่เข้ามอบตัวกับตำรวจสพกันธรวิชัย
นะครับแล้วเข้ามาขอโทษนักศึกษาผู้หญิงคนนี้ถึงหอพัก
หลังจากที่เขาขี่รถจักรยานยนต์จำได้ใช่ไหม
เข้ามาในหอพักแล้วใช้โทรศัพท์มือถือสอดเข้าไปในบานเกร็ด

แล้วแอบถ่ายนักศึกษาผู้หญิงเขาที่กำลังอาบน้ำ
แต่นักศึกษาเห็นมือถือโทรศัพท์มือถือก็ร้องนะครับ
จากนั้นนายเอก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจเมื่อสองเมษายนที่ผ่านมา

แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือมามอบให้ตำรวจตรวจสอบโดยอ้างว่า
รู้สึกสำนึกผิดและไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแอบถ่ายนักศึกษาผู้หญิงคนนั้นหรอก

แต่ก่อนเกิดเหตุผมดื่มเหล้ามาไง
ดื่มเหล้าอยู่ในตัวเมืองมหาสารคามไง
แล้วกลับมาที่หอพักของเพื่อนใกล้กับหอนี้แหละ

เข้ามาตระเวนดูเผื่อจะมีคนลืมทรัพย์สินไว้ตามช่องหน้ารถจักรยานยนต์

ตอนแรกที่เขาไปดูไงที่เรายังคุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ย

เผื่อมีคนอื่นจะลืมทรัพย์สินไว้ตามหน้ารถจักรยาน
ว่าเขามาช่วยดูให้เฮ้ยใครลืมไว้หรือเปล่า

นี่ช็อตนี้จังหวะนี้ ยังไม่จบ
ยังไม่จบพอจังหวะนี้ได้ยินเสียงแล้ว

อาบน้ำเสร็จปั๊บเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม

เหรอ นี่ไงเห็นไหม

อดใจไม่ไหวก็เข้าไปถ่าย
แต่ไม่ติดนะถ่ายไม่ติดนะ
น้ำแข็งถ้าสมมุติเหตุการณ์กับน้ำแข็ง
แบบนี้น้ำแข็งเชื่อไหมว่าจะถ่ายไม่ติด

พี่พี่ถ่ายไม่ติดหรอกน้ำแข็ง

ต้องพูดกันเรื่องจริงต้องให้ความเป็นธรรมกับความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นก็ด้วยนะ
เป็นผมเป็นน้องผู้หญิงคนนี้ผมไม่กล้ามาเจอหน้านะ

นายเอยอมรับว่าเพิ่งทำครั้งแรกนะ
แล้วก็ไม่มีการนำคลิปไปเผยแพร่เพราะถ่ายไม่ติดอะไรเลย
แต่ตำรวจไปตรวจสอบประวัติของในเอครับ
เพราะว่ามีคดีลักเล็กขโมยน้อย
อยู่ที่สพเมืองมหาสารคาม สองสาม คดีเท่านั้นเอง
แต่เนื่องจากนายเอยังเป็นเยาวชนผู้เสียหาย

เอาละครับถือว่าเขาให้โอกาสแล้วนะ

ส่วนเหตุการณ์นี้ตำรวจแจ้งข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็อาจจะตั้งข้อหาบุกลุกอีกหนึ่งข้อหา

ถ้าไม่ได้ตั้งใจยิงขาดสติหรืออะไรจริงนะกลับตัวซะ